คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เราตามความคืบหน้าให้
พอดีมีชาวบ้านริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
เขาบอกว่าถูกเรือด่วนไฟฟ้าชนสาราริมน้ำหน้าบ้าน
มันพังลงมาเหตุการณ์ตั้งแต่ช่วงเย็นยี่สิบเจ็ดกันยายน

อันนี้คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นกล้องวงจรปิดนะคะ
เรือด่วนไฟฟ้าแล่นมาในแม่น้ำเจ้าพระยา

ไหลไปชนสาลาริมน้ำหน้าบ้าน
จนสาราพังเอ็นไปในน้ำ

แต่เขาบอกว่าทำไมมันไม่เห็นคืบหน้าเลย

ไหลเรือคือไหลไปชนเลย

เจ้าของบ้านชื่อว่าคุณทัชชัยนะคะ

มาร้องกับนักข่าวเพื่อขอความเป็นธรรมมุมนี้จะชัดหน่อยค่ะ

เดี๋ยวคุณผู้ชม นี่นี่เห็นไหมเนี่ยจังหวะนี้เงยตรงหลังคานี่เสยเข้ามาแล้วเห็นไหม

แจ้งความที่สพเมืองนนทบุรี
เหตุการณ์ ยี่สิบเจ็ด กันยายน แล้วก็ไปแจ้งทางเทศบาลนครนนทบุรีด้วย ครับ
แต่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาจากผู้ประกอบการเรือด่วนเจ้าพระยาเลย
ทีมข่าวของเราก็ตามเรื่องให้ลงพื้นที่ไปที่บ้านที่ได้รับความเสียหายซอยพิบูลสงคราม ยี่สิบเอ็ด
ริมแม่น้ำเจ้าพญามันพังลงไปแบบนี้เลยอะค่ะ
คุณทัชชัยหรือกัปตันหนุ่มอายุ ห้าสิบหก ปีเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังว่าตอน ห้าโมงเย็น ยี่สิบเจ็ด กันยายน
เรือลำที่ก่อเหตุเป็นเรือโดยสารไฟฟ้าขนาดสิบสามตัน
วิ่งเรียบฝั่งจากสะพานพระรามห้าคือแล่นเรียบฝั่งมา
ไปทางท่าน้ำนนแล้วก็ไปเบียดชนโป๊ะจอดเรือ
แล้วก็กระแทกหน้าบ้านสาราริมน้ำ
ชนสาราริมน้ำทำจากไม้สักอายุเป็นร้อยปี ของบ้านอีกสองหลังเสียหายครับ
บ้านทรงไทยอายุร้อยปีคือเอียง
สาราริมน้ำบ้านญาติอีกหลังก็พังเสียหายมูลค่าไม่ต่ำกว่าห้าแสนบาทนะคะ
ไม่ใช่แค่บ้านเขาหลังเดียวมีคนอื่นที่ได้รับความเสียหายด้วย
คนขับเรือบอกว่าเกียร์ไฟฟ้ามันเสีย ควบคุมเรือไม่ได้เลยชนบ้านสามหลัง
พอเกิดเหตุบริษัทเจ้าของเรือเงียบเลย ไม่แสดงความรับผิดชอบ ครับ
ไปสิบวันมีการนำเสนอข่าวตัวแทนของบริษัทถึงมาคุย
เพิ่งมาคุยเจรจาค่าเสียหายเมื่อเช้าเลย
บริษัทเจ้าของเรือบอกว่าเดี๋ยวรับผิดชอบนะรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมด
เดี๋ยวสร้างให้ใหม่ซ่อมให้ใหม่เลยขอให้ผ่านช่วงน้ำหลากไปก่อน เข้ามาชนที่ที่ตัวตัวโป๊ะผม จนโป๊ะผมแตกแล้วก็ขึ้นมาโดนหัวสะพานแตก แล้วก็เฉี่ยวบ้านพี่สาวผม แล้วสุดท้ายเรือไปหยุดที่บ้านพี่สาวผมอีกคนหนึ่งจนศาลาท่าน้ำพังทั้งหลัง แล้วก็ได้แจ้ง
แจ้งความที่สภ.เมืองนนทบุรี ไว้เป็นหลักฐาน
ชาวบ้านริมน้ำเจ้าพระยาแถวเดียวกันน่ะนะคะ
ก็บอกว่าที่ผ่านมาเรือโดยสารก็จะชอบแล่นแบบชิดฝั่งอะค่ะ
แล้วก็เร็วด้วยค่ะคลื่นซัดบ้านกันโอ้โหแรงมาก
ช่วงนี้แม่น้ำเจ้าพระยาเอ่อท่วมสูงเป็นเมตรเนี่ย
ข้าวของก็เสียหายกลัวว่าจะทำให้บ้านพัง
กลัวว่าเรือจะชนบ้านอีกก็เลยอยากให้เรือเนี่ยช้าลงได้ไหม
อย่าใกล้ฝั่งมากเกินไปได้ไหมนะคะ
กลัวว่าจะซ้ำเติมชาวบ้านที่เขาก็ประสบปัญหาน้ำท่วมกันอยู่แล้ว
เบื้องต้นทางสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขานนทบุรี
ได้ประกาศเตือนให้เรือแล่นช้าลงให้เบาลง
ไม่ให้กระทบกับชาวบ้านถ้าฝ่าฝืนโทษปรับ ห้าพัน บาท
ตอนนี้จังหวัดนนทบุรีได้ประกาศเตือนประชาชนริมแม่น้ำนะคะ
เฝ้าระวังแม่น้ำเจ้าพระยาล้นตลิ่งสูงขึ้น
ก็ภาวะน้ำเหนือไหลหลากแล้วก็น้ำทะเลหนุนสูงอะค่ะ
ชุมชนริมน้ำเขตจังหวัดนทบุรีต้องประสบปัญหาน้ำท่วมสูง
ชาวบ้านบอกว่าตอนนี้ระดับน้ำมันสูงขึ้นวันละประมาณยี่สิบเซนติเมตร ครับ
เซนเยอะนะคะถ้ามันขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันอย่างนี้ค่ะ
เขาบอกใกล้เคียงกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เข้าไปทุกทีแล้ว โอ้โห